นี่คือภาพที่ มีการประชุม รัฐสภา ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ประธานรัฐสภาในชวนหลีกภัย ได้เรียกประชุมนะฮะ
มีการหารือระหว่างหัวหน้าพักแล้วก็ตัวแทนพักการเมือง
ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะครับ
เกี่ยวกับปัญหาเรื่องการชุมนุมที่เกิดขึ้น
และข้อเรียกร้องหนึ่งก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูล
แต่ว่าตอนนี้สภาปิดนะฮะจะเปิดหนึ่งพฤศจิกายน

แต่ว่าควรจะเปิดขึ้นมาอย่างเร่งด่วนในช่วงเวลานี้

ใช้เวลาประชุมกันประมาณสามชั่วโมงนะครับ
ที่ประชุมทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะครับ
สสตัวแทนพักการเมืองต่าง
มีมติร่วมกันเห็นควรว่า
ควรจะให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามันนะครับ
เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาของประเทศ
ส่วนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลตามที่กลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องนั้น
ก็ให้รอคณะกรรมธิการที่เขากำลังศึกษาอยู่
ให้ไปเร่งสรุปรายงานร่างแก้ไขหกฉบับที่ยื่นต่อสภามาแล้ว
ให้เสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
ส่วนร่างที่เจ็ดเป็นร่างของทางไอลอร์ที่ประชุมยืนยันว่า
จะพยายามเร่งให้นะครับเพื่อจะได้นำมาพิจารณารวมกันในคราวเดียว
สภาผู้แทนราษฎรเราเนี่ยได้มีการพูดคุยกันแล้วก็เป็นการ บอกกับทุกๆคนทุกๆหน่วยงานว่าเรามีความจริงใจในการที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ของบ้านเมืองที่เกิดขึ้น
วันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อย่นย่อเวลาก็ท่านประธานจะเสนอเอง ให้รัฐบาลเปิดเอง ซึ่งอันนี้ก็ ที่ตรงกันอีกประการหนึ่งก็คือถ้าเปิดได้นะ ก็ได้
แม้จะมีเวลาเพียงไม่มาก ก็จะถึงสามัญแล้วเนี่ย
ทุกคนก็เห็นว่าเวลามีค่ามาก ในสถานการณ์อย่างนี้
วันสองวันที่เร็วขึ้นก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจึงไม่ใช่ว่าจะเป็นข้อที่เราจะต้องเป็นอุปสรรค
จะทำเต็มที่ให้เร็วที่สุดถ้าเปิดแล้วเนี่ยจะพูดอะไร เรื่องอะไรอันนี้ก็ได้พูดกันเยอะ ก็หลายท่านก็บอกว่า เรื่องพรกฉุกเฉิน
ก็เป็นเรื่องที่จะต้องหยิบยกมาพิจารณาเป็นข้อเสนอกับรัฐบาลไป
ซึ่งหลายท่านก็บอกว่าควรจะยกเลิก
หรือจะยกเลิกก่อนหน้าเปิดสมัยประชุมเลย
ถ้ารัฐบาลจะคิดทำก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
อันนี้เป็นสมาชิกส่วนหนึ่งที่เสนอนะครับ
แล้วเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลก็เป็นสาระหนึ่ง
ซึ่งคิดว่าถ้าได้เปิดวิสามันแล้วเนี่ย
ก็ควรที่จะต้องดำเนินการเรื่องโหวตรับไม่รับรัฐธรรมนูญ

ว่าเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเนี่ยจะเปิดวันไหนอย่างไรนะฮะ
แต่ว่าสมัยสามัญเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดหนึ่งพฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ
แต่ว่าที่แน่นอนก็คือเรื่องการแก้รัฐธรรมนูลเนี่ย
จะให้คณะกรรมธิการของทางรัฐสภาที่ศึกษาอยู่หกร่างเนี่ย
เร่งศึกษาให้เสร็จภายใน ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ
เรื่องนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่กลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องให้ลาออก
ทางพรรคการเมืองจะเป็นพรรครัฐบาลหรือว่าทางเพื่อไทยคุณสุทินคลังแสงบอกว่า
เพราะว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออกเนี่ยลาออกก็ต้องไปเลือกนายกกันใหม่
ในชื่อในตะก้าที่มีอยู่ตามระบบรัฐมนูลที่มีอยู่ในปัจจุบัน
หรือต่อให้รัฐบาลยุบสภาก็ต้องไปเลือกตั้งใหม่
ภายใต้รัฐธรรมนูลที่ใช้กันในปัจจุบันนี่แหละ
เพราะฉะนั้นควรจะไปมุ่งที่เรื่องการแก้รัฐธรรมนูลก่อนดีกว่าหรือไม่อย่างไร
ตรงนี้นะฮะที่ทางสภาเขาบอกว่าอย่างนี้นะ
ส่วนเรื่องอื่นเขาก็ไม่ได้ก้าวล่วงเขาก็บอกว่าเอาเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูลก่อน